อันนี้คือปริญญาตีใบแรกจากมรังสิตเลยค่ะ
คำที่เขาบอกว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนเนี่ย

นี่คือบัณฑิตใหม่ในวัย สามสิบเจ็ด ปี
ก็ถามแตงโมนะคะว่าแตงโมเธอหายไปไหนมา

ก็คือแบบว่าโรงเรียนที่มรังสิตแล้วก็คือ
drop drop แล้วคือไม่ได้เรียนเลย

เรียน สอง ปีครึ่งจบปั๊บเลย ได้เกรดเฉลี่ย จริง สามจุดสี่หนึ่ง แล้วระหว่างที่โควิดวุ่นวายอยู่ตอนนี้นางเรียนโทต่อเลย ไว ความตั้งใจ
จริงนะคะซึ่งแตงโมบอกว่าดีใจมากนะคะคือจริงตั้งใจว่าจะเอาเป็นของขวัญให้พ่อแต่พ่อเสียไปก่อน
แต่คิดว่าพ่อดูอยู่รู้อยู่แน่นอนแล้วค่ะ

คณะที่เรียนคือนวัตกรรมสาขาสังคมและการเมือง

เป็นแบบนักการเมืองอะไรอย่างงี้ป่ะพี่แจ๊ค ดีนะ เราไปฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ จริงๆตรีเนี่ยอยากจบให้คุณพ่อแต่ว่าโทกับเอกเนี่ยอยากให้ตัวเอง

เท่ากับการที่ว่าโมมาเรียนแล้วโมได้วิชากลับ
เข้าไปในตัว ก็ไม่มีใครแก่เกินเรียนจริง

ทั้งในและก็นอกห้องเรียนอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นในห้องเรียนก็เหมือนกันค่ะ
ไม่ได้แบบเป็นนักการเมืองไม่ได้เป็นสอสอ
อันนั้นอันนั้นมันยังระบุไม่ได้อยู่แล้วค่ะ

ก็วันนี้ไม่น่าวันหน้าไม่แน่

กับประเทศชาติได้มากแค่ไหน
ถ้าเกิดว่าเราเป็นแค่เสียงเล็ก

ล่ะเออวันนี้ไม่แน่วันหน้าไม่รู้นะคะถามถึงของขวัญหน่อยค่ะแฟน
หนุ่มเนี่ยค่ะมาเจอพี่เบิร์ตให้อะไรนางบอกง่ายเลยเป็นแค่คำชมก็ปลื้ม
ใจแล้วค่ะ ส่วนภาพถ่ายเซ็กซี่คุณผู้ชมได้ดูยังเซตล่าสุดนะคะ ก่อนรับปริญญา

คือหลายอย่างแบบมรสุมอะ
เลยน้ำหนักเยอะนะคะแล้วก็ไปถ่ายละคร

สุดค่ะคือน้ำหนักลดไปสามกิโลแล้วก็ฟิตแอน
เฟิร์มเธอกลับมานะคะเห็นบอกว่าจะกลับมาทวงบันลังนะ
เอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ลดลงไปแค่สามโลแต่ว่าอาจจะเห็นว่ารูปร่างมันลงเยอะ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันมันจากจากไขมันเป็นกล้ามเนื้อ

แบบเต้นแบบว่าละครไม่ได้ ออกกล้องไม่ได้
ผู้ใหญ่ก็ติงมาบอกว่าเนี่ยก่อนเปิดกล้องขอลงสักสามเป็นอย่างต่ำได้ไหม
สักพักก็ใช้เวลานิดนึงสรุปก็สามเดือนสี่เดือน
ก็ควบคุมอาหารเราทานผักเยอะทานกับข้าวเยอะ
แต่ไอ้ข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยลดให้น้อยลงที่สุดเลย
เห็นไหมดูแลตัวเองนะคะน้ำตรงน้ำตาลก็ลดให้น้อยลง

เหมือนรู้ว่ากินโกโก้มาเมื่อกี้เลยสะเทือนใจ ใช่แล้วแต่แล้วแต่คนเนาะ ค่ะ อะก็ยินดีด้วยนะคะแม่น่ะ top perfect มากเลยนะ
เรียนก็จบนะคะและการงานก็กลับมาแล้วนะคะ